ที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันกันนะคะโดยเป็นทหารค่ะ
รถขับรถถังของกองทัพไต้หวันเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าพอขับขึ้นสะพานปรากฏว่าพลัดตกสะพานไปนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีทหารเสียชีวิตสามนายด้วยกันค่ะ
ที่เพิ่งจะพลัดตกสะพานข้ามแม่น้ำหวังฉา
ในเมืองปิงตุงทางตอนใต้ของไต้หวัน

โดยขณะเกิดเหตุรถถังคันนี้มีทหารห้านาย
อยู่ระหว่างการเดินทางกลับจากค่ายทหาร

เพื่อเตรียมเข้าร่วมภารกิจหานกวง
โดยเป็นการซ้อมรบและยกพลประจำปี
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสามคนด้วยกัน
ส่วนผู้รอดชีวิตสองคนก็คือพลขับและกัปตันนะคะ
โดยตอนนี้ทางกองทัพไต้หวันกำลังสืบสวน
หาสาเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้
มีรายงานออกมาค่ะว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกหนัก
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ขัดข้องด้วย
ล่าสุดนางไช่อิงเวิร์นประธานาธิบดีของไต้หวัน
ก็ได้ออกมากล่าวแสดงความเสียใจกับญาติของทหารทั้งสามคน

ดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ